ขโมยชุดชั้นในมาอีกแล้วนะคะ
เกิดขึ้นที่พื้นที่สงขลา
ทีนี้เขาเป็นขออนุญาตใช้คำนี้นะ
โจรโรคจิตเพราะว่าเขาไม่ได้ขโมยไปอย่างเดียว

ดม แล้วช่วยตัวเองด้วยเลย ดม
สำเร็จความไคร้ในจุดที่ขโมยเลยนะคะ
แต่ว่ากล้องวงจรปิดที่หอพักแห่งนี้ก็จับภาพไว้ได้เหมือนเดิมค่ะ
กล้องวงจรปิดนะคะถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในทุกจุดเลย

สังเกตก่อนคนร้ายเขาเดินกระเพลกกระเพลกนะ
ขาขวาเขาอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

แล้วเขาก็หยิบยกทรงพร้อมกางเกงในเอาไปดม

หลังจากนั้นสำเร็จความไคร้ไม่พอนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักหญิงแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ในซอยสองพาณิชย์ตำบลเขารูปช้าง

หอพักนี้เป็นหอพักหญิงคือเขาเช็คมาแล้วล่ะ
ผู้หญิงทั้งนั้นอยู่ในหอนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าของได้นำคลิปเข้าแจ้งความค่ะ
จากคนร้ายแอบเข้าหอพักหลายครั้งแล้ว

พฤติการชัดเจนแบบนี้นะคะ

พบว่ากล้องวงจรปิดในห้างโลตัสเมืองสงขลา

คนร้ายได้นำรถจักรยานยนต์คันที่ขโมยไป

หลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดตอนนี้

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ